มุ่งหน้าไปสู่พักประชาธิปัตย์กันก่อนเลยนะคะ

เพื่อโชว์ให้สอสอภาคกลางได้เห็น

เมื่อวานนี้คุณชวนหลีกภัยที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์
ก็ไปร่วมรับฟังด้วยนะคะ
สิ่งที่คุณชวนบอกว่าแสดงความเป็นห่วง
ก็คือเรื่องของความขัดแย้งภายในพัก

เกรงว่าอาจจะเกิดจากการครอบงำจากคนนอกพัก

นายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์

หลังจากที่เข้าร่วมรับฟัง สี่ ผู้ท้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
มีการแสดงวิสัยทัศน์บอกว่าทุกคนมีศักยภาพในการที่จะเป็นหัวหน้าพักได้
เพราะว่ามีเจตนารมณ์คือหนึ่งเรื่องของการฟื้นฟูความเข้มแข็งให้กับพัก
นอกจากนี้หลังจากนี้หัวหน้าพักคนใหม่หลังจากที่ได้มาแล้ว
เชื่อว่าจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้
แต่สิ่งที่คุณชวนเป็นห่วงก็คือ ต้องระวังการเกิดความแตกแยกขึ้นภายในพัก
ปัจจัยภายนอกที่จะเข้ามาครอบงำชี้นำพัก
อันนี้เน้นย้ำเลยนะคะว่าการเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ย
ควรเป็นเรื่องภายในของพักเท่านั้นค่ะ
แต่ว่าผมก็เล่าว่าในอดีตที่ผ่านมาปัญหาเรื่องความขัดแย้งไม่ค่อยมี
เวลาเลือกหัวหน้าพรรค เหตุผลนั่นก็คือ เราแข่งกันภายในพรรค
อย่าให้ภายนอกเข้ามามีส่วนอย่าให้ภายนอกเข้ามาแทรกแซงอะไรเนี่ย
ปัญหาก็จะจบ ด้วยดี
คือเมื่อวานเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของแคนดิเดต
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนใหม่ทั้งสี่คนเป็นครั้งที่สอง
เพื่อให้สอสอภาคกลางได้เห็นถึงวิสัยทัศน์นะคะ

คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์
ซึ่งเมื่อวานไม่ได้เปิดให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปร่วมรับฟังนะคะ
แต่ก็มีรายงานข่าวบอกว่าคุณกรบอกว่า

ในแง่ของการบริหารจัดการ

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ต้องเตรียม
เตรียมการรองรับการแข่งขันในอนาคต
ที่จะต้องร่วมกันแล้วก็เริ่มทันทีด้วย
เหนือจากประเด็นที่สังคมรอคอยคือ

ท่าทีในการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล

แนวทางของพรรคในการเดินหน้าขับเคลื่อน
การทำงานทั้งผู้สมัครสอสอปัจจุบัน
อดีตสอสอของพักประชาธิปัตย์เครือข่ายต่าง
มีการทุ่มเทการทำงานมาตลอดระยะเวลาสิบปี
อันนี้แหละจะเป็นกำลังสำคัญในช่วงจุดเปลี่ยนของพัก
เปลี่ยนจุดอ่อนให้กลับมาเป็นจุดแข็งเหมือนเดิม
ส่วนอีกสองท่านคุณจุรินกับคุณพิรพันธ์

เจตนารมณ์สอดคล้องกันกับอีกสองท่าน
ที่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือคุณกรกับอีกหนึ่งท่านเนี่ยนะคะ
ซึ่งบอกว่าต้องแยกบทบาทให้ชัดเจน
ระหว่างท่าทีทางการเมืองกับเรื่องของการฟื้นฟูภายในพัก

ที่จะต้องสร้างความเป็นปึกแผ่น

ความศรัทธาของประชาชนให้กลับคืนมาให้ได้ค่ะ